เรื่องแรกวันนี้เนี่ยจะพาไปดูกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนเพราะวันนี้เนี่ยเขามีการนัดชุมนุมกัน
กลุ่มคณะราษฎรนะคะประกาศชัดเจนบ่ายสามโมงตรงไปเจอกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เขาบอกว่าเป็นม็อบ สิบสาม กุมภานับหนึ่งถึงล้านคืนอำนาจให้ประชาชน
ก็มีการจัดกิจกรรมกันตั้งแต่บ่ายสามโมงและที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยล่วงเลยมาจนถึงหน้า
เวลานี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังอยู่แล้วก็กำลังเผชิญหน้าอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
มีการเดินเท้ามาตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่หน้าสารดีกาแล้วนะคะ
แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายพอสมควรเหมือนกัน
เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่แล้วนะคะ

ไปติดตามสถานการณ์กันหน่อยนะคะว่าล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ย้อนหลังเหตุการณ์ไปเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับ
หากคุณผู้ชมท่านใดที่ติดตามทางเพจไทยรัฐทีวีนะครับ
เห็นได้ว่าเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยนะครับ
แต่ตอนนี้นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดก็อยู่ในความสงบแล้วนะครับ

พร้อมกับตัวแทนนะครับได้มาเจรจากับทางตัวแทนของตำรวจนครบาลนะครับ
เพื่อที่จะขอเข้าไปภายในศาลหลักเมืองนะครับ
โดยให้เหตุผลนะครับว่าจะขอเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ
และขอพรให้กลุ่มราศดรนะครับ
สามารถชุมนุมไป อย่างสงบและปลอดภัยนะครับ
ซึ่งการเจรจาเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ระหว่างนั้นนะครับทางกาดนะครับที่อยู่ทางหลังแนวโล่ของตำรวจนะครับ
ก็มีการตะโกนยั่วยุนะครับ
โดยหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีตัวแทนของทางครูใหญ่นะครับ
พยายามที่ไปเจรจาบอกกับทางตัวแทนของกาดที่อยู่ทางฝั่งของกลุ่มมวลชนนะครับ
ว่าอย่าทำลายข้าวของของราชการนะครับ
รั้วนะครับทั้งรวดหนามนะครับ
แต่ก็มีการประกาศยั่วยุกันไปมานะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นนะครับทางครูใหญ่ขอนแก่นนะครับ

เรียกได้ว่าบรรลุวัตถุประสงค์แล้วนะครับ
ซึ่งทางตำรวจนะครับได้อนุญาตนะครับ
ที่จะให้ทางตัวแทนรัศดรสี่คนนะครับ
เข้าไปภายในศาลหลักเมืองนะครับ
แต่ก็มีข้อตกลงนะครับว่าต้องเข้าไปด้วยความสงบนะครับ
และไม่มีการนำสิ่งใดเข้าไปนะครับ
แต่ก็ขอให้อยู่บริเวณนอกรั้วของสารหลักเมืองนะครับ
เนื่องจากเป็นเวลาที่สารหลักเมืองเนี่ยปิดแล้วนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นนะครับทางกลุ่มมวลชนนะครับ
ที่มีกาดนะครับควบคุมอยู่นะครับ
เรียกได้ว่าก็ตะโกนยั่วยุตำรวจแล้วก็ทำลายข้าวของอยู่เรื่อยนะครับ
โดยมีทางกาดของทางกลุ่มฝั่งครูใหญ่นะครับ
ก็ได้พยายามที่บอกให้ทางกาดทางฝั่งหลังแนวรั้วนะครับ

โดยไม่ทำลายข้าวของและทรัพย์สินของราชการนะครับ
แต่บนเวทีนะครับซึ่งขณะนั้นนะครับคือนายพานุพงศ์จาดนอกหรือไม้ระยองนะครับ
ก็ได้พูดให้ทางตำรวจนะครับดับไฟนะครับ
หากไม่ดับไฟนะครับจะนับถอยหลังและก็จะบุกเข้าไปหลังแนวรั้วนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นนะครับทางครูใหญ่ขอนแก่นและตัวแทนที่อยู่
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพยายามที่จะเจรจานะครับ
สื่อสารไปยังทางไม้พานุพงศ์จาดนอกนะครับแต่การสื่อสารก็ไม่เป็นผลนะครับ
ทางกลุ่มมวลชนนะครับ เริ่มที่จะคว่างปลาเข้าของนะครับ
ทั้งขวดน้ำนะครับขวดแก้วนะครับและก็มีผู้ควันระเบิดควันนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับ ทางด้านหน้าคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
ตรงพื้นนะครับมีทั้งก้อนอิดนะครับมีขวดน้ำนะครับ
และจะเห็นได้ว่าโล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ยืนตั้งโล่อยู่บริเวณหน้าแนว
ที่มีรถฉีดน้ำอยู่ทางด้านหลังนะครับมีสีนะครับและก็มีน้ำนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้รับรายงานนะครับ
ว่ามีกาดของทางกลุ่มของฝั่งครูใหญ่ขอนแก่นนะครับมีได้รับบาดเจ็บ หนึ่งคนนะครับ
เนื่องจากถูกหินนะครับจากทางกลุ่มมวลชนนะครับนะครับ ที่คว่างปลาเข้ามานะครับ
ซึ่งสถานการณ์นะครับก็อยู่ พยายามมันตรึงเครียดอยู่ประมาณเกือบยี่สิบนาทีนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นนะครับทาง กลุ่ม ของทางผู้ใหญ่ขอนแก่นนะครับ
พยายามเจรจานะครับบอกให้ทางฝั่งกลุ่มมวลชนนะครับ
ยุติและหยุดที่จะทำลายข้าวของและก็คว่างปลาเข้าของมานะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นนะครับ ทางตำรวจนะครับได้สั่งการนะครับ
ให้รถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับเข้ามาประจำการนะครับ
และสถานการณ์นะครับการเจรจาระหว่างนั้นเรียกได้ว่า
ทางแกนนำของทางฝั่งหลังแนวรั้วนะครับไม่สามารถควบคุมฝูงชนได้นะครับ
จึงทำให้เกิดการคว่างปลาเข้าของเข้ามาขึ้นเป็นเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
จนทำให้ตำรวจเนี่ยจะต้องเพิ่มกำลังนะครับจากสามกองร้อยเตรียมขึ้นเป็นสี่กองร้อยนะครับ
และก็นำ รถน้ำแรงดันสูงนะครับเข้ามาประจำการนะครับ
หากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้จะยกระดับควบคุมสถานการณ์การชุมนุมนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับทางตัวแทนของกลุ่มรัศดรก็คือครูใหญ่ขอนแก่นนะครับ
ก็ยังได้กลับมาเจรจากับตัวแทนของทางตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็การเจรจาตอนนี้นะครับยังไม่มีการยืนยันนะครับว่า
การเจรจาเมื่อสักครู่นี้ที่จะขอเข้าไปบริเวณศาลหลักเมืองเนี่ยตอนนี้ ว่า
การเจรจาทั้งหมดเนี่ยจะบรรลุวัตถุประสงค์เหมือนเดิมหรือไม่นะครับ
และตอนนี้นะครับมีการประกาศตะโกนยั่วยุแล้วครับ
และทางตำรวจนะครับได้ ตั้งแนวโล่ขึ้นอีกครั้งนะครับ
โดยผู้บัญชาการนะครับที่อยู่บนรถนะครับ
ได้สั่งให้ตำรวจนะครับตั้งแนวโร่ขึ้นนะครับ

เรายังไม่มีการยืนยันนะครับว่าการเจรจาทั้งหมดเนี่ย
ออกมาในรูปแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ
เรียกได้ว่าทางตัวแทนนะครับและแก่นำนะครับ
ทั้งครูใหญ่ขอนแก่นนะครับทั้งไม้ระยองทั้งรุปนัสยานะครับ
จะต้องมีการพูดคุยประชุมถึงเรื่องการสื่อสารนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็พยายามเกาะติดอยู่นะครับว่าการเจรจาของทางฝั่งแกนนำเนี่ย
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามนะครับว่า
เจรจาและการพูดคุยระหว่างแกนนำนะครับ
จะออกมาเป็นในรูปแบบใดและเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดในเรื่องใดนะครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่มีก้อนอิดนะครับที่คว่างปลาเข้ามาเนี่ย
ถูก กาด ของกลุ่มรัศดรนะครับหนึ่งคนนะครับ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับแต่ตอนนี้ก็
น่าจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
และตอนนี้นะครับทางตำรวจนะครับ
ก็ได้ไปพูดคุยประชุมปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าข้อเรียกร้องของทางกลุ่มรัศดรในวันนี้หลังจากนี้คืออะไรนะครับ
และตอนนี้นะครับมีการสาดสีและคว่างปลา
มีการสาดสีแดงนะครับและคว่างปลาเข้าของเข้ามาอีกครั้งนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าทาง

ทางสื่อมวลชนนะครับได้หลบอยู่บริเวณแนวรั้วนะครับ
และพยายามนะครับขอนะครับว่าอย่าคว่างปลาข้าวของเข้ามา
นี่คือบรรยากาศสดที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
อาจจะมีการสั่งการนะครับให้เริ่ม
ยกระดับควบคุมสถานการณ์การชุมนุมนะครับ
ตอนนี้นะครับ รถน้ำนะครับได้ขยับเข้ามาประชิดแนวรั้วแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางกลุ่มรัศดรก็ยังคงคว่างปลาเข้าของเข้ามานะครับ
ซึ่งมีทั้งของแข็งนะครับมีรั้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับมีการ พลุควันพลุควันเข้ามานะครับ
บริเวณหน้าแนวโล่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าทางสื่อมวลชนนะครับพยายามหลบนะครับ

ซึ่งทางกาดนะครับก็ได้ขอให้ทางมวลชนนะครับหยุดนะครับ
ควบคุมสถานการณ์นะครับเพื่อไม่ให้ที่จะ
ตำรวจนะครับได้ยกระดับการชุมนุมนะครับ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เรายังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเป็นการกระทำของกลุ่มมือที่สามหรือไม่นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางกลุ่มของกาดนะครับทั้งกาดอาชีวะกาด
ของรัศดรนะครับพยายามควบคุมมวลชนนะครับให้อยู่ในความสงบนะครับ
หยุดคว่างปลาเข้าของนะครับเพื่อที่จะไม่เป็น ข้อที่จะให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ยกระดับการชุมนุมและควบคุมสถานการณ์นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางตำรวจนะครับได้ยกแนวรั้วขึ้นนะครับ
รถน้ำนะครับตอนนี้นะครับได้มาอยู่ หน้า หน้าแนวนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับสื่อมวลชนนะครับก็หลบอยู่ที่หลังแนวนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับมีการปลานะครับ
พลุควันเข้าไป บริเวณแนวโร่ของทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ
เดี๋ยวทางทีมข่าวนะครับจะเกาะติดสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
และต้องขอหลบมาอยู่บริเวณนะครับอ่าเรียกได้ว่า
กึ่งกลางระหว่างหลังแนวของตำรวจนะครับ
เดี๋ยวทีมข่าวนะครับจะปักหลักอยู่บริเวณนี้นะครับ
ต้องเรียกได้ว่าเมื่อกี้นะครับเป็นการเริ่มของ
อ่าทางกลุ่มที่อยู่ทางฝั่งมวลชนแต่เราไม่รู้นะครับว่า
เป็นการกระทำของมือที่สามหรือไม่นะครับ
เราจะไม่มีการยืนยันนะครับหากยังไม่มีภาพเหตุการณ์ที่ชัดเจน
ว่าเป็นการกระทำของใครนะครับจะไม่มีการระบุนะครับ
ว่าเป็นการทำของใครนะครับต้องขอย้ำตรงนี้นะครับ
ว่าอาจจะเป็นการกระทำของมือที่สามนะครับ
โดยมีการคว่างปลานะครับสีแดงเข้ามานะครับ
ซึ่งตอนนี้ภาพคุณผู้ชมเห็นนะครับกาดอาสากาดของกลุ่มรัศดรนะครับ
ได้พยายามขอให้ทาง ทางกลุ่มมวลชนนะครับหยุดคว่างปลาสิ่งของนะครับ
ซึ่งทางกลุ่มมวลชนและกาดอาสานะครับต้องพยายามขอให้ ทางมวลชนนะครับ
อยู่ในความสงบนะครับและก็อย่าคว่างปลาเข้าของไปนะครับ
พร้อม พร้อมพยายามเน้นย้ำนะครับว่ามีสื่อมวลชนอยู่บริเวณนี้นะครับ
โดยที่ ตอนนี้นะครับ รถน้ำแรงดันสูงนะครับได้เตรียมพร้อมนะครับ
รวมถึงแนวโล่ของทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
แล้วจะเห็นได้ว่าที่พื้นนะครับจะเห็นว่าเป็นอาสีนะครับ
ที่ถูกคว่างปลามาจากทางฝั่งของกลุ่มมวลชนแต่ยังไม่มีการยืนยันนะครับ
ว่าเป็นการกระทำของบุคคลใดนะครับ
ซึ่งทางตำรวจก็เน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับว่ามาควบคุมสถานการณ์
ไม่ได้จะมาสลายการชุมนุมเนื่องจากบริเวณที่กลุ่มรัศดรเคลื่อนมานะครับ
อยู่ใกล้เขตพระบรมมหาราชวังซึ่งเป็นเขตพระราชฐานนะครับ
ซึ่งเป็นการผิดกฎหมายนะครับหากชุมนุมใกล้เขตพระราชฐานนะครับ
ซึ่งทางตำรวจเนี่ยต้องมาควบคุมสถานการณ์นะครับ
และในตอนนี้นะครับ ทางกลุ่มของมวลชนนะครับ
ก็พยายามที่จะขอให้ ขอให้ทางกลุ่มรัศดรนะครับ
ชุมนุมอยู่ในความสงบเพื่อที่จะไม่ต้องยกระดับควบคุมสถานการณ์การชุมนุมนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับทาง ผู้สื่อข่าวนะครับ
ได้อยู่บริเวณ หน้าแนว ป้องกันของหน้าแนวป้องกันของ ตำรวจนะครับ
โดยบริเวณทางด้านข้างนะครับก็จะเป็น กลุ่มของรัศดร
และรวมถึงการอาสานะครับซึ่งที่พื้นที่เห็นอยู่นะครับเป็นสีนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าถูกคว่างมาจากกลุ่มใดนะครับ
อาจจะเป็นบุคคลที่สามตามที่ทางแกนนำนะครับได้ประกาศยืนยันนะครับ
และอาจจะเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะครับที่จะมาสร้างสถานการณ์
ทางตำรวจก็จะต้องมีความจำเป็นยกระดับ การควบคุมสถานการณ์การชุมนุมนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปอยู่บริเวณหน้าแนวของตำรวจนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของทีมข่าวเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้เกาะติดนำเสนอนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับบริเวณหน้าถนนหับเผย
ใกล้กับสารดีกาและสารหลักเมืองนะครับที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ทางครูใหญ่ขอนแก่นนะครับได้ขอเพื่อที่จะเข้าไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ซึ่งตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่บริเวณหน้าแนวนะครับ
ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยสำหรับสื่อมวลชนนะครับ
เพราะตอนนี้นะครับ รถน้ำนะครับได้เตรียมพร้อมที่จะ ฉีดน้ำ
เพื่อควบคุมสถานการณ์แล้วนะครับ
และตอนนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
ก็คือบรรดาสื่อมวลชนนะครับที่พยายามเกาะติดรายงานนะครับ
ทำข่าวอยู่ที่ บริเวณหน้าแนวป้องกันแนวโร่ของตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ
ตอนนี้นะครับทางตำรวจนะครับกำลังที่จะเตรียมพร้อมนะครับ
หากสถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกครั้งนะครับจะมีการยกระดับควบคุมสถานการณ์การ
ชุมนุมด้วยการฉีดน้ำจากรถน้ำแรงดันสูงเพื่อควบคุมมวลชนให้อยู่ในความสงบ
และชุมนุมโดยปราศจาก ความรุนแรงนะครับ
ตอนนี้เรียกได้ว่ากลิ่นสีนะครับ ที่ถูกคว่างปลามาจากทางฝั่งของกลุ่มราษฎรนะครับ
เต็มพื้นนะครับแล้วก็กลิ่นก็ค่อนข้างที่จะส่งกลิ่น รุนแรงเลยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับมีทั้งขวดน้ำนะครับมีก้อนอิดนะครับ
มีพลุควันนะครับ ที่ถูกคว่างปลามานะครับ
แต่ไทยรัฐทีวีต้องเน้นย้ำนะครับว่าไม่ทราบนะครับว่าเป็นการกระทำของกลุ่มบุคคลที่สามหรือไม่นะครับ
แต่เป็นการคว่างปลามาจากทางกลุ่มราศดรนะครับต้องเน้นย้ำอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชม
ซึ่งระหว่างนี้นะครับ ทางครูใหญ่ขอนแก่นนะครับได้ประกาศนะครับว่า
หลังจากนี้จะยื่นข้อเสนอ ไปถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่า
หากภายในเจ็ดวันนะครับไม่มีสัญญาณนะครับยืนยันว่าจะมีการปล่อยตัวหรือให้ประกันตัว
สี่แกนนำที่ถูก ควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพออกมานะครับ
จะเป็นการชุมนุมใหญ่นัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และจะเป็นการยกระดับการชุมนุมนะครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าตอนนี้ทางครูใหญ่ขอนแก่นนะครับได้พยายามบอกให้กลุ่มมวลชน
กลุ่มรัศดรผู้ชุมนุมนะครับอยู่ในความสงบแล้วและตอนนี้ก็มีเสียงเฮ
เกิดขึ้นทางฝั่งของกลุ่มราศดรนะครับ น่าจะ เป็นการแสดงออกแสดงจุดยืน
ครั้งสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะครับที่เป็นการสาดสีเข้ามาซึ่งสีที่ สาดมา
ถึงฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นสีแดงนะครับซึ่งทางกลุ่มราษฎรก็ได้บอกไว้แล้วว่าสีแดงเนี่ย
เป็นตัวแทนนะครับ ของ การต่อสู้นะครับและตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ
รุ้งปนัสยานะครับ ตอนนี้นะครับเดินเข้ามาประชิดที่แนวรั้วนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับ จะเป็นการ ชุมนุมใหญ่นะครับโดยให้ทุกภาค
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับนับจากวันนี้ไปเจ็ดวันนะครับ

ไม่มีสัญญาณว่าเพื่อนของเขาทั้งสี่คนที่ถูกควบคุมตัวอยู่
ได้รับการปล่อยตัวมานะครับ ถนนทุกสายที่มุ่งสู่กรุงเทพมหานครนะครับ
จะเต็มไปด้วยกลุ่มราศดรนะครับ จะเป็นการยกระดับการชุมนุมใหญ่อีกครั้งนะครับ
ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าทางกลุ่มรัศดรนะครับได้ประกาศนะครับ ยุตินะครับ
การชุมนุมนะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทางไทยรัฐทีวีนะครับจะเกาะติด จนวินาทีสุดท้ายนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับทางตำรวจนะครับก็ยังคงตรึงกำลัง
ดึงแนวโร่ขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่า
ตอนนี้เป็นการสัมภาษณ์นะครับของทาง รุ้งปนัสยานะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับตอนนี้กำลังเกาะติดอยู่ครับว่ารุ้งปนัสยานะครับ
ตอนนี้เหมือนกำลังจะมาเขียนข้อความอะไรบางอย่างบริเวณแนวแผ่นเหล็กของ ทางกลุ่ม ราษฎรนะครับ
เดี๋ยวผมกำลังจะ ซูมภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าเป็นข้อความใดนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นข้อความแสดงจุดยืนนะครับ
และตอนนี้นะครับทางครูใหญ่ขอนแก่นที่อยู่บนรถเครื่องขยายเสียงนะครับ
ตอนนี้ ได้ประกาศแล้วนะครับว่าวันที่ ยี่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับ
จะนัดรวมตัวกันและยกระดับการชุมนุมนะครับ
โดยบอกว่าถนนทุกสายที่มุ่งสู่กรุงเทพมหานครนะครับ
จะเต็มไปด้วยกลุ่มราศดรนะครับ
ซึ่งวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์จะครบกำหนด เจ็ด วันนะครับ
หาก ไม่มีสัญญาณว่าเพื่อนของพวกเขาทั้งสี่คนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับการประกันตัวหรือปล่อยตัวออกมานะครับ
จะเป็นการนัดชุมนุมใหญ่ขึ้นนะครับ
ถนนทุกสายที่มุ่งสู่กรุงเทพมหานครนะครับ

เมื่อกี้เป็นการประกาศของทางครูใหญ่ขอนแก่น
และในวันนี้นะครับเครือขอนแก่นได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมออกไปดูบริเวณหน้าแนวรั้วเหล็กนะครับ
ว่าข้อความที่รุ้งปนัสยานะครับ
เขียนอยู่เนี่ยเป็นข้อความอะไร
แต่น่าจะเป็นข้อความที่แสดงจุดยืนประกาศจุดยืนอีกครั้งนะครับ
ของการชุมนุมในวันนี้นะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับ เสียงตบมือนะครับ
เฮของทางกลุ่มราศดรนะครับ
เรียกได้ว่าวันนี้ก็บรรลุไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับจะเป็นภาพของ กลุ่มรัศดรนะครับ
ที่ กำลังบันทึกภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าทางรถเครื่องขยายเสียงของทางครูใหญ่ขอนแก่นและแกนนำทุกคนนะครับ
ได้ ประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
และนัดรวมกันอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ
หากไม่มีสัญญาณนะครับว่า
เพื่อนของเขาทั้งสี่คนที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้รับการปล่อยตัวหรือได้รับการประกันตัวนะครับ
นัด ชุมนุมใหญ่กันอีกครั้งและยกระดับ
การชุมนุมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูข้อความที่รุ้งปนัสยานะครับได้เขียน

ซึ่งตอนนี้นะครับทางกลุ่มราศดรนะครับก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับ
แต่ทาง แนวรั้วของตำรวจนะครับก็ยังคงตรึงกำลังนะครับ
กว่ากลุ่มรัศดรทั้งหมดนะครับจะเดินทางกลับนะครับ
ซึ่งการชุมนุมในวันนี้นะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงเวลาสิบห้านาฬิกานะครับ
จนตอนนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
และทางครูใหญ่ขอนแก่นนะครับเป็นตัวแทนของทางกลุ่มราศดรนะครับ
ประกาศยุติการชุมนุมและนัดชุมนุมใหญ่อีกครั้งนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หากเพื่อนของเขาที่เป็นแกนนำทั้งสี่คน

ขอบคุณคุณคารินด้วยนะคะนี่คือบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มราศดร
และแนวร่วมนะคะที่หน้าสารดีกาได้มีการประกาศยุติการชุมนุมไป
เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนะคะ
หลังจากมีการชุมนุมตั้งแต่เมื่อเวลาบ่ายสามโมง
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงขณะนี้นะคะ
หลักใหญ่ใจความก็คืออยากจะให้มีการยกเลิกมาตรา ร้อยสิบ
และให้ปล่อยตัวสี่แกนนำ
ถ้าไม่ปล่อยตัวภายในเจ็ดวันจะกลับมาชุมนุมใหญ่กันอีกครั้ง

เกี่ยวกับประเด็นการเมืองเนี่ยวันนี้ก็ค่อนข้างจะเข้มข้น